หนุ่มชาวประจวบคีรีคันอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ

สุดท้ายภรรยาตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อนแล้วก็หอบลูกเนี่ย

หนุ่มคนนี้เครียดค่ะก็เลยตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตาย
กระโดดมาจากชั้นสองของเนี่ยนะ

กระโดดลงมาแต่เคราะห์ดีนะคะไม่ตาย

ชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีอยู่ในระแวกนั้นล่ะค่ะ
โทรแจ้งโทรแจ้งไปที่มูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีค่ะ
ก็เลยเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณภายในซอย
หลังโรงภาพยนตร์ปลานรามาบ้านเขาน้อยฝั่งตะวันออก
ตำบลเขาน้อยอำเภอปลานบุรี
ซึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอมาถึงเนี่ยนะมาพบกับนายอนุสรณ์ศรีวิชัยคนก่อเหตุหรือว่าหนึ่ง
อายุยี่สิบสี่ปีนอนหมดสติมีอาการชักเกร็ง
กระดูกต้นคอถูกกระแทกขาซ้ายก็มีเลือดไหลด้วยนะคะ
จึงช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปลานบุรีค่ะ
จากการสอบถามนางปลายพ่วงทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนบ้าน
ของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
ห้องพักดังกล่าวนายอนุสรอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกหนึ่งคน
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขามีปากเสียงกัน
จนกระทั่งเช้าอีกวันหนึ่งภรรยาหอบลูกหนีออกจากบ้าน
ทำให้นายอนุสรเกิดอาการเครียดทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหาย
แล้วก็ใช้มีดปอกผลไม้ทำร้ายตัวเอง
กระทั่งเพื่อนเนี่ยเพื่อนบ้านนะคะมาเห็นก็เลยพยายามที่จะไปปลอบใจ
สุดท้ายก็อาการสงบลงนะคะหลังจากนั้นไม่นาน
กลับมาอีกทีพร้อมกับไก่หนึ่งตัว
แล้วก็โยนไก่เข้าไปในบ้านอย่างแรง

ห้องออกมายืนบนหลังคาสูงสักประมาณห้าเมตร
ตะโกนบอกว่าอยากตายอยากตาย
เพื่อนบ้านที่ได้ยินก็พยายามที่จะเรียกนะ
เรียกนายอนุสรบอกลงมาเถอะอย่าคิดสั้น
แต่จู่ค่ะนายอนุสรกระโดดลงมาจากหลังคาอย่างไม่คาดคิด
จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เบื้องต้นผู้บาดเจ็บตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องรอพ่อกับแม่ที่กำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด มาดูแลนะคะ